คุณผู้ชมครับแล้วถึงวินาทีที่สำคัญนะครับกับการต่อชีวิตของครอบครัวของคุณยายแจ้วนะครับจากจังหวัดนครราชสีมาว่า เขาจะสามารถตอบคำถามได้ถูกทั้งสี่ข้อหรือไม่นะครับเรามาเอาใจช่วยกับครอบครัวของคุณยายแจ้วนะครับให้เขาผ่านวิกฤตให้เป็นโอกาสในครั้งนี้กับการตอบคำถามเพียงสี่ข้อถ้าตอบถูกหนึ่งข้อ
รับ หนึ่งพัน บาท

รับหนึ่งหมื่นบาท

รับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

พร้อมที่จะฟังเฉลยหรือยังครับ

ผมจะเลือกเฉลย
คำถามจากเรื่อง
นครราชศรีมาเป็นเรื่องแรกครับ

อำเภอใดในจังหวัดนครราชศรีมาที่มีพื้นที่มากที่สุด
คุณยายแจ้วเลือกตอบตัวเลือกที่สาม
คืออำเภอ ปากช่อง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
ได้เรียนหนังสือแล้ว เย้
คำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือ

ซึ่งเป็นอำเภอที่มีพื้นที่มากที่สุดของจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ยายยายทำได้แล้วหนึ่งข้อนะครับ
เพราะฉะนั้นรับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งพัน บาท

เรามาฟังเฉลยกันต่อดีกว่ามาลุ้นกันต่อดีกว่านะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องรูปทรงเลขาคณิตครับ

ใครนะ น้องออมไหนน้องออมยกมือลูก
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นมาฟังกันดีกว่านะครับ
สำหรับคำถามในข้อนี้มีอยู่ว่า
ในภาพนี้มีรูปวงกลมทั้งหมดกี่รูป

ซึ่งน้องออม เลือกตอบตัวเลือกที่สองสี่รูป
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก

ร้องอีกแล้ว ร้องอีกแล้วร้องอีกแล้ว เออ จังเลยวะอืม

คุณผู้ชมครับตอนนี้ครอบครัวของคุณยายแจ้วนะครับ
ก็สามารถตอบคำถามผ่านไปได้นะครับ
ถูกถึงสองข้อด้วยกันนั่นหมายถึงว่าได้รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาท
ยังไม่หมดเท่านี้เรามาลุ้นเงินแสนกันต่อดีกว่าไหมจ๊ะ

เรื่องที่ผมจะเลือกเฉลยต่อไปนี้คือเรื่องธนบัตรครับ
และคำถามของเรื่องนี้มีอยู่ว่า
ด้านหลังของธนบัตรมูลค่าห้าร้อยบาท จะมี การพิมพ์เลขห้าร้อยไทยไว้ตรงส่วนใด

คุณตาระนะครับ เลือกตอบตัวเลือกที่สี่
มุมขวาด้านล่างซึ่งเป็นคำตอบที่
นั่นแหละ

ถูกหรือไม่ถูก ลุ้นกัน ถูกครับ
ถ้าถูกนี่หนึ่งแสนบาทนะครับหนึ่งแสนบาทสามารถไปต่อลมหายใจ
กับครอบครัวได้อย่างสบายๆเลยนะครับตาถูกไหม

ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องนั้นก็คืออยู่มุมซ้ายด้านล่างนะครับ
เอ้าไม่เป็นไรถึงแม้ว่าเราจะพลาดเงินล้าน
แต่เรายังมีสิทธิ์ลุ้นเงินแสนอีกหนึ่งข้อครับคุณตา
ยายจ๋ามาลุ้นกันต่อดีกว่านะครับ
ซึ่งในเรื่องสุดท้ายนี้ ใครเลือกตอบเรื่องพยัญชนะลูกใคร

น้องไอซ์นะครับ
คำถามในข้อนี้มีอยู่ว่า
ยอหญิง อยู่หลังพยัญชนะใด

ซึ่งน้องไอซ์เลือกตอบตัวเลือกที่สี่ ทอผู้เท่า
ซึ่งคำตอบในข้อนี้จะถูกหรือไม่ถูกครับ
นะครับ

ผิด ฮะ
ยอหญิงอยู่หลังพยัญชนะใดนะครับ
ก็คืออยู่หลังชอเชอนั่นเองนะครับ

ซึ่งวันนี้ก็เลยพลาดในโอกาสไปนะครับ
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนอะคุณยายคุณตา

ตอนนี้นะฮะก็เก่งมากแล้วลูกไอซ์

แต่ถามว่าน้องเนี่ยก็สามารถที่จะ
กไก่ขอไข่อยู่ในร้าวคือน้องสามารถทำได้นะครับ
แต่บางทีแล้วเด็กก็อาจจะสับสนบ้างเล็กน้อย
ไอลูกทำดีแล้วนะเก่งแล้วนะลูกนะ
เท่ากับว่าเราก็มาได้ช่วยคุณตา และคุณยาย นะลูก Ja. Ja.

ถ้าแม่ดูอยู่หนูจะพูดอะไรกับแม่ลูก

วันนี้เราได้เงินทุนไปต่อชีวิตเนี่ยนะครับ
ทั้งหมดก็เป็นเงินหนึ่งหมื่นบาท
ก็ถือว่าเป็นเงินทุนก้อนหนึ่งนะครับ
ที่สามารถต่อลมหายใจของเราได้
ยายกับตาคิดว่าจะเอาทุนตรงนี้ไปทำอะไรก่อนนะครับ

เก็บไว้ให้พวกนี้ไว้เปิดเทอม
ยายกลัวมันไม่มีเสื้อผ้าเนี่ย

มีดอกไม้จันทร์ของคุณคุณตามาด้วยในวันนี้นะครับ
ที่คุณตาสามารถที่จะเป็นอาชีพเสริมเล็กน้อยเนาะ
นี่ก็คือที่คุณตาและคุณยายสามารถทำได้นะครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าท่านที่มีงานนะครับ
แล้วก็ถ้าเผื่อว่าใครที่สนใจเนี่ยนะครับ
สามารถติดต่อผ่านเพจเรามาได้เนอะในเกมต่อชีวิตนะครับ
เดี๋ยวเราจะช่วยประสานไปทางคุณตาให้
จะได้เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ
ยังไงซะผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะ
แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพต้องดูแลกันด้วยนะครับ
ขอให้คุณพระคุ้มครองให้มีสุขภาพที่แข็งแรง
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณครอบครัวของคุณยายแจ้วและคุณตาวีระมากนะครับ

ยายตาขอบพระคุณนะ

คุณผู้ชมครับถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอเป็นโอกาสที่ช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นนะครับ
ส่งเรื่องราวและวิกฤตชีวิตของคุณเข้ามาที่แฟนเพจเฟซบุ๊คเกมต่อชีวิตนะครับ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณในเกมต่อชีวิต

หลานสองคนนี้ขนาดไหนก็ สุดหัวใจของผมเลย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ผมสองคนเนี่ยจะดูแล หลานให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
เงินหมื่นนึงเนี่ยยายจะเอาไปทำทุนขายของแล้วก็ทำทุนการศึกษาให้หลานจ้า
เขาลูกอะยกมือ เออ